สวัสดีครับมาติดตามความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับในจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์หลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนบนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานคงต้องเตรียมรับมือกับฝนที่อาจจะตกหนักในหลายพื้นที่นะครับรวมไปถึงภัยทางธรรม

นี้ก็คือเทือกเขาอันนำบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับก็จะทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการอ่อนกำลังลงของพายุลูกนี้ก็จะทำให้พายุลูกนี้เคลื่อนที่ช้าลงนะครับฝนที่ตกนั้นก็จะตกชุกตกนานมากยิ่งขึ้นจุดที่อาจจะต้องระวังหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนในช่วงตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบหกส่วน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ